คุณผู้ชมคะเรานำเสนอข่าวเรื่องของการไปขโมยทารก

ผู้หญิงคนนึงเขาก็คุมผ้าที่แรกนึกว่าเป็นพี่น้องมุสลิม
แล้วก็ไปเอาเด็กที่เพิ่งคลอดมาได้สองวัน

ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมสามารถจับตัวได้แล้วนะคะ

เธอเนี่ยมีลูกแล้วคนหนึ่ง
แล้วตั้งคันลูกคนที่สองปรากฏว่าแท้ง
เลยเนี่ยค่ะต้องมาขโมยทารกเพื่อที่จะเอาไปอวดสามี
ไปอ้างกับสามีว่าเป็นลูกของเธอยังอยู่นะ
ใช่ค่ะแล้วก็ดีใจกันไม่ทันข้ามวันนะคะ
ท้ายที่สุดก็ต้องเอาเด็กส่งคืนแม่ที่แท้จริงนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนี้จับภาพได้
เป็นผู้หญิงคนนึงค่ะเขาออกมาจากห้องคลอด
ที่โรงพยาบาลตะกัวป่าพังงาเมื่อวันที่สิบ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็พยายามแกะรอยว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้
อยู่ดีไปอุ้มเด็กออกมาแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลไปเลย
โรงพยาบาลเองก็ร่วมกับชุดสืบสวนสภ.ตะกั่วป่า
ไปหาข้อมูลไปหาหลักฐานดูจากภาพกล้องวงจรปิด
ดูว่าเอ๊ะ เขาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของใครออกไป
จนรู้ชื่อของเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ก็มีการเชิญตัวมาสอบปากคำ
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์บอกว่าผมไม่รู้ไม่เห็นด้วย
เอาจริงวันนั้นเนี่ยนะเห็นแล้วสงสารเห็นว่าอุ้มเด็กมาด้วย
ก็เลยจอดรถให้เขาซ้อนท้ายแล้วพาไปส่งที่ถนนใหญ่
ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงมาคนเดียวไม่มีเด็กผมก็ไม่รับหรอก

ทีนี้ตำรวจก็สืบสวนไปได้ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยโบกรถไปต่อ
ซึ่งก็ไปไล่กล้องวงจรปิดดูทุกเส้นทางเลยนะคะ
ทีนี้ หลักฐานที่พบในถุงใส่ผ้าของผู้หญิงคนนี้ค่ะ
คือไปเจอตัวรถโดยสารเป็นรถปรับอากาศประจำทาง
สายภูเก็ตตะกัวป่าคือระบุเอาไว้เลยว่าโคกลอยตะกัวป่า
ก็เดินทางมาลงที่จุดสุดท้ายที่อำเภอตะกัวป่า
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องประสานไปยังคนขับรถ
โดยรู้ข้อมูลโดยรู้เบาะแสแล้วตามไปถึงบ้านเลยค่ะคุณผู้ชม
ไปในซอยบ้านในหมู่สามที่อำเภอตะกัวทุ่ง
คุมตัวผู้หญิงคนนี้ได้คือนางสาวศรีวลักษณ์
เอกธรรมเสถียรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ส่วนทารกล่ะที่มีการขโมยมาเนี่ยก็เจอด้วย
แล้วก็เจอสามีเจอยาดคุณเชื่อไหม
จังหวะที่เจ้าหน้าที่ไปเนี่ยนะสามีเองญาติญาติเองทุกคนตกใจไง
เพราะคิดว่าผู้หญิงคนนี้คลอดลูกมา
แล้วทำไมอยู่ดีตำรวจถึงเข้ามาบุกรวบตัวนางสาวศรีวลักษณ์
ท้ายที่สุดค่ะตำรวจก็เอามาสอบปากคำ
ซึ่งตำรวจก็ถามแหละว่าที่เห็นคลุมเหมือนคลุมฮียาฟเนี่ย
คือเป็นพี่น้องมุสลิมใช่ไหมเธอบอกว่าเปล่า
จริงนับถือศาสนาพุทธแต่วันที่ก่อเหตุเนี่ย
เอาผ้ามาปิดหน้าแบบนั้นคุมผมแบบนั้นไม่อยากให้ใครจำหน้าได้
แล้วที่ทำไปเนี่ยอยากเอาใจสามี
ก่อนหน้านี้ท้องลูกคนแรกนี่นะสามีดีใจประคบประงม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย แท้งแท้งโดยไม่รู้ตัว
หลุดออกมาแล้วเธอก็เลยไม่กล้าบอกใคร
ปิดเรื่องมาตลอดแม้กระทั่งสามีหรือญาติญาติ
ก็ไม่บอกค่ะคือเก็บเรื่องนี้เอาไว้คนเดียว

เธอก็เลยโกหกสามีว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลนะ
เดี๋ยวจะไปคลอดลูกก็นั่งรถปรับอากาศมา

ให้ข้อมูลกับตำรวจแบบนี้เนี่ยนะคะ
ทางด้านนายแพทย์สุรัตน์ตันติทวีวรกุล

ก็บอกนะบอกว่าเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
พยายามกำชับเจ้าหน้าที่ให้ดูแลคนไข้เป็นอย่างดีเลย
แล้วก็ต้องหามาตรการในการป้องกัน
รอบนี้ไปได้หลักฐานจากกล้องวงจรปิดมา
แล้วก็ไปไล่ดูจนจับคนร้ายได้โดยเร็ว
แล้วก็สามารถเอาเด็กกลับคืนสู่อ้อมอกของแม่ได้
น้องผู้หญิงทารกนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้น้องก็สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะ

คุณแม่ดูแลอยู่ในตึกคลอดที่โรงพยาบาลตะกัวป่า
คืออย่างนี้คุณผู้ชมทางญาติของเด็กทารก
เขาก็บอกนะว่าผู้หญิงคนนี้แต่งตัวดีเลยอะ มีสร้อยสร้อยใส่สร้อยคอทองคำมาแล้วก็มาบอกว่าเด็กอะน่ารักเอามา ขออุ้มเขาก็เลยคิดว่าเออก็ก็ให้อุ้ม ไปอะ ใช่ สุดท้ายคือไปเลยแล้วอะฮะครับ อือฮึนึกว่าเอ็นดูเด็ก ครับ
มีสร้อยอยู่ปรากฏว่าพอไปดูมันก็เป็นสร้อยปลอม
เออก็มาทำแบบตบตาเหมือนกับตัวเองแบบมีตังค์
ครับนั่นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงพยาบาล